ต้นตะเคียนต้นนี้ใช่ไหมคะ และนี่ค่ะ และนี่กี่ปีแล้วคะ
แล้วทำไมถึงถึงโค่น อ๋อ โดน น้ำ ล้ม ล้มโดนน้ำมันล้ม ถ้าซื้อ สปา โปกก็มาก็ได้
นะครับไม่มีดอกขนุนดอกขนอนนะครับห้าดอกยี่สิบบาทนะครับ มากันใกล้ชิดติดขอบสนามเลยนะครับ
บารมีแม่ ตะเคียนทอง ขอบารมี หลวงพ่อทองคำของเรานะ ต้นต้น คือตั้งที่นี่ อ๋อโคนอยู่ตรงนั้น
มาแต่ไกลตั้งใจมา จากบ้าน การ ตกแต่ง ครั้งนี้ ข้องใจ กับพ่อโหรา พ่อโหราของเราก็ อิ่มอก อิ่มใจที่ ศิษยานุศิษย์ทั้ง หลาย ร่วมใจ น้ อยใจนะ มา อำนวย อวยชัยให้ กับแม่ ตะเคียนของ เรา อา สอืม คนเห็นกันเยอะ ก็ เอามาพูดกันต่อๆไป แล้ว ประวัติต้องคนเก่าๆ อะต้องลุง วินอะค่ะแล้วแล้ว เล่าที่ว่าเชิญคน ทรงมา ที่ว่าให้ถูกห้า งวดเนี่ย ก็ คือก็พูดกัน ต่อๆิ
พ่อเขามาทำตัวเพราะพ่อเขาทำต่อมาด้วยน่ะเพราะฉะนั้นต้องลากจากบ้านเหลาพ่อเขาก็มาด้านห้ามงวด
เสริมนะลงหมึกย่างรสอร่อยก็ต้องปลาหมึกย่างสุริยันจันทรา รอท่านอยู่น้ำจิ้มเลิศรส สุดยอดเลย
ของเรานะเดี๋ยวจะบอกบุญกับทุกทุกท่านนะร่วมบุญกับทางวัดวัดของเราก็ต้องการนะ
บารมีของแม่กา
สี นะต้องต้อง
การอยากจะช่วยทุกๆคนนะ
ท่านได้ตรัสเอาไว้นะ
จะให้พี่น้องคนจังหวัดสิงห์
บุรีสิบงวดด้วยกันนะ
งวดนี้คราวนี้เป็นงวดที่หกแล้วนะฮะ
เป็นงวดที่หกแล้ว นะครับ แม่ค้า
ท่านบอกไว้อยากจะให้คน
สิงห์บุรีนะร่ำรวย
สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ

เมื่อเวลาอันดับอันดับอันดับอันดับอันดับ
ค่ะ

ก็จะมีอันดับอันดับอันดับ
ก็จะมีอันดับอันดับอันดับ
ก็จะมีอันดับอันดับอันดับ

ก็จะมีอันดับอันดับอันดับอันดับอันดับ
ก็จะมีอันดับอันดับอันดับอันดับอันดับ
ก็จะมีอันดับอันดับอันดับอันดับอันดับ
ก็จะมีอันดับอันดับอันดับอันดับอันดับ
ก็จะมีอันดับอันดับอันดับอันดับอันดับ
ก็จะมีอันดับอันดับอันดับอันดับอันดับ
บ
ครับออกมาก่อนหนึ่งหมื่น
อ่ารับออกมา อ่า อ้วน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
โอเคอะผมไว้ใจทุกคน ทุกคนผมไว้ใจ